นพรัตน์กุลฮิรันหรือว่ามาดามรถถังนะคะเป็นอีกหนึ่งนักธุรกิจหญิงที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก
ด้วยการสามารถส่งออกรถถังไปขายให้กับกองทัพของ สามสิบแปด ประเทศทั่วโลก
เบื้องหน้าค่ะเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ
แต่ว่าเบื้องหลังนะคะมองว่าหน้าที่ของการเป็นแม่ศรีเรือนเป็นหน้าที่หลัก
ติดตามได้จากช่วงถอดสูตรกับคุณกมลวรรณการีพัฒน์ค่ะ
ผู้หญิงที่กำลังสวมบทบาทเป็นแม่บ้าน

รังสรรค์เมนูฟักทองแกง บวชอย่างชำนาญ ก็ใส่กะทิลงไป
เพื่อเสิร์ฟให้กับสมาชิกในครอบครัวคนนี้
คือนพรัชกุลฮิรันหรือมาดามรถถัง
เจ้าของโรงงานผลิตรถถังรายใหญ่ บริษัทชัยเสรี
นี่คืองานที่ชำนาญและเป็นงานหลักในแต่ละวันค่ะ

หกโมงเช้าตื่นมาก็หุงข้าวทำกับข้าว
โมงเช้าสมาชิกในครอบครัวก็ต้องมาทานข้าวกัน

หน้าที่ทำอาหารใช่ไหมคะ
ดูแลครอบครัวสุขภาพดีเป็นสำคัญ
ในวันว่างมาดามรถถังจะหมดเวลาไปกับงานประดิษฐ์ประดอย
งานฝีมืออย่างการพับใบเตยให้เป็นรูปดอกกุหลาบ

หรือการบรรจงวาดภาพระบายสี
รูปที่ชอบวาดที่สุดคือดอกชะบาค่ะ
ผลงานของเธอจะโชว์อยู่ตามผนังบ้าน

พรัชมองว่าการใช้เวลากับงานฝีมือและงานบ้าน
จะช่วยสร้างสมาธิและความละเอียดอ่อน
เป็นคุณสมบัติที่ผู้หญิงต้องมี

และหน้าตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นมิตร
ทำให้คู่แข่งในวงการค้าอาวุธยุทธโปรกรณ์

กระทั่งบทบาทในฐานะนักเจรจาพูดคุยธุรกิจ
ประสบความสำเร็จมากกว่าคู่แข่งซึ่งเป็นผู้ชายเสียอีก ค่ะ
ถ้าพูดถึงธุรกิจของรถถังค่ะ
ถ้าใครๆก็นึกว่าน่าจะเป็นผู้ชายในการบริหารธุรกิจนี้

อยากทราบว่าความเป็นผู้หญิงเนี่ยค่ะ
จะมีข้อได้เปรียบเสียเปรียบยังไงบ้างคะ

เป็นผู้หญิงจริงๆแล้วไปไหนลำบากมาก

เขาจะสกัดคู่ต่อสู้ที่เป็นผู้ชาย

เราเป็นผู้หญิงเป็นคู่ต่อสู้คนหนึ่ง
เราผ่านประตูนี้ประตูนั้น
ก็เป็นเพราะว่าเขามองข้ามเราไป
กว่าจะมาเป็นเจ้าของอาณาจักรผลิตรถถังแบบนี้
และกว่าจะได้ตำแหน่งมาดามรถถัง
ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับนพรัชค่ะ
เธอต้องใช้ความอุตสาหะอย่างแรงกล้า
เพราะเริ่มจากการเป็นครูสอนวิชาภูมิศาสตร์กายภาพ
ไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับการค้าอาวุธเลย

ในฐานะทายาทของกิจการค้าเหล็กในตลาดเชียงกง
ด้วยรายได้เพียงน้อยนิดไม่พอเลี้ยงครอบครัว
ทำให้นพรัชต้องดิ้นรนหาทางเพิ่มรายได้

ให้เธอเข้ามาสู่ธุรกิจค้าอาวุธ
โดยเริ่มพัฒนาจากธุรกิจของครอบครัว
มาซ่อมรถทุกชนิดของกองทัพไทย
จนสามารถผลิตรถหุ้มเกราะได้เอง
จากนั้นก็เริ่มส่งออกไปขายต่างประเทศ

เราทำอะไรก็ตามนะต้องมีความตั้งใจ
เราตั้งใจจริงแล้วทำอะไรเราต้องมีข้อมูล

เราจะทำยังไงต่อไปจะเป็นยังไง
ข้อมูลตรงนี้ที่เล่าให้ฟังนะ
ต่อจากนี้เราจะไปทางไหนไปทางไหน
มีข้อมูลประเมินสถานการณ์
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือความซื่อสัตย์

ทำให้รู้ว่าจะต้องติดต่อกับใคร
แล้วประสบความสำเร็จ เขาคุยกันแล้วก็เดินเดินฟังเสียง เสียงคนนั้นเสียงคนนี้ โอ้บุคคลบางคนนี่นะ
เป็นผู้ชายสองเสียงสองเสียงนี่แสดงถึงว่าเขาเป็นคนโลเล คนนี้ไม่ใช่คนที่เราจะพูดด้วย อีกอย่างหนึ่งอาหรับปิดหมดเลย แล้วเราจะไปเห็นได้ยังไงอะเราก็ต้องดูส่วนที่เป็น รูปร่างส่วนใหญ่งงงักคือลักษณะทั้ง body เลย ลักษณะเธอแม้เธอจะคุมหัวหมด แต่ลักษณะของหัวก็จะบ่งบอกว่าเธอเป็นคนหัวแบบไหน
กว่า สี่สิบ ปีในธุรกิจค้าอาวุธ
วันนี้มาดามรถถัง
เริ่มที่ผ่องถ่ายให้ทายาทเข้าสารต่อ
นำพาธุรกิจของครอบครัว
ในฐานะที่เดินทางมาทั่วโลก

ในอนาคตประเทศไทย
จะใช้อาวุธยุทธโปรกรณ์ที่ผลิตขึ้นเอง
ลดการนำเข้าจากต่างประเทศ
เพื่อความมั่นคงของชาติ